ไปต่อคนที่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ คุณเจมส์จิรายุค่ะคนนี้นะ ตอนล่าสุดค่ะมีงานคู่กับคุณเต้ยณัฐพรสองคนนี้จับคู่กันทีไรฮือฮาแฟนๆนี่ฟินกระจายนะคะเพราะว่าอะไรล่าสุดที่ร่วมงานกันนี่คนฉากเอะอะเดี๋ยวจูบเดี๋ยวจูบเดี๋ยวจูบนะคะแต่ว่าเจมส์บอกว่างานนี้ก็ไม่ได้เกินความสามารถนะคะเพราะว่าเป็นการทำงานนั่นเองค่ะ
ใจแฟนอินกันด้วยนะคะส่วนสาวคนสนิท
ค่ะ อาจจะมีบ้างแล้วก็สงสัยจะเป็นร้อนซะส่วนใหญ่ครับ
เพราะเราอยู่ในลิฟต์ด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าในตัวละครก็ค่อนข้างดูเดือดพอสมควร
ตอนเราถ่ายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกตัดต่อ

มันค่อนข้างติดกันมากเลยในฉากที่แบบลุ้น

เอองานก็คืองานนะคะ
แต่ว่าตอบคำถามเนี่ยก็มีแบบว่าอาย